รองประหลัดกรุงเทพมหานครแถลงกรณีพบผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสซิกา
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับหลังจากพบผู้ติดเชื้อในเขตสาธร
ว่าจนถึงขนาดนี้สามารถควบคุมได้แล้ว
โดยแพทย์หญิงวันธนีวัฒนารองประหลัดกรุงเทพมหานคร
เปิดเผยนะครับว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนสิงหาคม
กรุงเทพหานครพบผู้ติดเชื้อไวรัสซิกา เจ็ด คนทุกคนหายเป็นปกติแล้ว
และเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมา
ได้รับรายงานว่าพบผู้ติดเชื้ออีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงตั้งคัน สามสิบเจ็ด สัปดาห์

พร้อมส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สอบสวนโรคแล้วก็ป้องกันการแพร่ของเชื้อไข้ซิกา
ด้วยการตรวจเลือดแล้วก็ปัสสาวะผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
และก็ผู้ที่ต้องสงสัยว่าอาจจะติดเชื้อ
พร้อมกำจัดยุงและแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงในรัศมี หนึ่งร้อย เมตร จากบ้านของผู้ติดเชื้อเพื่อตรวจหาผู้ติดเชื้อ ซึ่งระหว่างวันที่ สองถึงห้า กันยายนพบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบเอ็ด คน วันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันครบกำหนดระยะควบคุม เจ็ด วัน ไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่ม ขณะเดียวกันก็ยังรอผลตรวจจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเพิ่มเติมอีก สาม
ทั้ง ยี่สิบสอง คนล่าสุดส่วนใหญ่อาการดีขึ้นและหายเป็นปกติแล้วสำหรับผู้ป่วยเป็นไข้ซิกาจะมีอาการไข้ผื่นปวดข้อและก็ตาแดง
อาการของโรคก็จะไม่ทำอันตรายถึงชีวิตนะครับ
การรักษาจะทำตามอาการประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก็จะดีขึ้น
แต่ที่ต้องระวังคือผู้หญิงที่ตั้งคัน
เนื่องจากเชื้ออาจถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกได้
โดยเฉพาะหญิงที่ตั้งคันอ่อนในช่วงกำลังสร้างอวัยวะ
ส่งผลให้เด็กที่เกิดมามีภาวะศีรษะเล็กและพัฒนาการช้าได้
จากนี้กรุงเทพหานครได้มีการเฝ้าระวัง

แก่กลุ่มผู้หญิงที่ตั้งคันกลุ่มเด็กที่คลอดและมีศีรษะเล็ก
กลุ่มที่มีภาวะปลายประสาทอักเสบและผู้ที่มีอาการไข้ผื่นปวดข้อและตาแดง
ส่วนกรณีสงสัยว่าไวรัสซิกาสามารถติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้หรือไม่
ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดแต่ได้มีการเฝ้าระวังด้วยเช่นกันครับ